อีกสายชิงทรัพย์ค่ะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
คนร้ายบุกเดี่ยวเดินสายชิงทรัพย์ร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เข้าไปชิงทองห้างดังจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
ตำรวจตอนนี้เลยต้องประสานสองจังหวัดเลยในการตามจับตัวในการขอข้อมูลนะคะ
ตำรวจสพบางซ้ายตรวจสอบเหตุคนร้ายจี้ชิงทรัพย์เจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง
ชื่อกมลศักดิ์ค้าไม้ที่ตำบลเทพมงคลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนแหละคนร้ายสวมหมวกกระน็อกเต็มใบสีดำ
ขี่มอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีน้ำเงินคาดดำทะเบียนเห็นไม่ค่อยชัดค่ะ
ขี่ย้อนสอนมาบนถนนสายสามสี่ศูนย์เข้ามาในร้านแล้วก็เนี่ยเลยเห็นไหม
เอาอาวุธเนี่ยเป็นปืนไม่ทราบชนิดจี้บังคับเจ้าของร้านให้นำทรัพย์สินมีค่า
จี้อย่างนั้นเลยคุณใครจะไปกล้าล่ะ
ให้ส่งทรัพย์สินมีค่าก็ได้ไปทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาท
พอดีจังหวะนั้นคุณผู้ชมคะแม่เจ้าของร้านเปิดประตูออกมาเจอพอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวดูจังหวะนั้นนี่กำลังค้นรื้อค้นส่งทรัพย์สินให้อยู่
มือข้างขวานี่ก็เอาปืนจ่อของเจ้าของร้านไป
มือซ้ายก็ควานก็หาเดี๋ยวจะเจอแม่เปิดประตูออกมาเจอพอดี

ขโมยเองนี่เห็นไหมแม่เปิดมาพอดีเลย

เลยรีบ คว้า ของวิ่งหนีไปวิ่งเลย
ทำเงินตกลงไปที่พื้น สี่พัน บาท
ได้ติดมือวิ่งออกไปห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งบนถนนสายสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าสุพรรณบุรี ต่อมาไม่เจอไม่เลิกได้ไม่พอไง สุพรรณบุรีค่ะบุกเดียว

กระโดดข้ามตู้ประหนึ่งคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือยังไง
แล้วกวาดอย่างนี้เลยอะกวาดกวาดกวาดกวาดกวาดดึงดึงดึงดึง

เป็นทองที่เขาคว้าไปเนี่ยเป็นขนาดเส้นละสองบาทกับสามบาท
จากนั้นก็กระโดดข้ามตู้โชว์วิ่งหนีออกไป
เขาบอกได้ทองไปประมาณสามสิบห้าบาทแต่ที่เหลือตกพื้นเรียบเลย
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุแค่สองนาทีนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
พนักงานสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรีก็บอกว่า
ก็มั่นใจแล้วล่ะว่าเป็นคนเดียวกันแน่นอน
เชื่อว่าเตรียมการมาอย่างดีน่าจะมาดูลาดเราไว้ก่อนแล้วด้วย
ตอนนี้กระจายกำลังไล่ล่าตัวกันอยู่นะคะ
ใครเห็นหน้าตาคลับคล้ายคลับคลายเนี่ยหมวกกันน็อกแบบนี้
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำข้างในสีแดงอะไรอย่างนี้นะ
ก็แจ้งเบาะแสกันมาได้ นี่คุณผู้ชม